อุตสาหกรรมการก่อสร้างได้รับอนิสงส์ไปเต็ม
แต่ว่าอุตสาหกรรมนี้จะมีเม็ดเงินหลั่งไหลเข้าไปมากน้อยแค่ไหน
และการลงทุนของกลุ่มอุตสาหกรรมการก่อสร้างจะเป็นอย่างไร
เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้มนวยการสายงานค้าหลักทรัพย

ประเมินนิดนึงนะครับว่าถ้าเกิดรัฐบาลนั้นมีการลงทุน
จะมีเม็ดเงินเข้ามามากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ต้องบอกว่าถ้าดูในแง่ของตัวงบการลงทุนเนี่ย
ตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับอื ประมาณ สองจุดสอง ล้านล้านเนี่ยนะครับ
แต่ว่าการ ลงทุนเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งก็คือว่า

ฉะนั้นเนี่ย เม็ดเงินที่ทยอยผ่านการลงทุน
จะค่อยๆทยอยเข้ามาในช่วงกรอบเวลาประมาณ ห้า ปีถึง เจ็ด ปีนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นเม็ดเงินที่มาจากการทำงานของภาคการก่อสร้างเนี่ย
จะอยู่ในระดับประมาณ ห้าแสนถึงเจ็ดแสนล้าน นะครับ
ตรงนั้นเนี่ยเป็นลักษณะที่ค่อยๆเข้ามาทยอยเข้ามา
ฉะนั้นถ้าเราดูตัวเลขของการลงทุนเนี่ย
ของรายได้ของกลุ่มรับเหมานะครับ
โดยส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณปีหนึ่งประมาณหนึ่งแสนล้านถึงสองแสนล้านครับต่อปี นะครับ ครับ
ก็น่าจะได้อานิสงส์ในเชิงบวกนะครับครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะกลับเข้ามาสู่ในเรื่องของระบบเศรษฐกิจเรื่องกับการจับจ่ายใช้สอยครับ ครับ
ดูเหมือนว่าตอนนี้พอรัฐบาลมีการขยับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เรื่องของการระเหมาก่อสร้าง
เริ่มขยับมีการเตรียมพร้อมในการมาประมูลโครงการของรัฐ
ตอนนี้เราต้องจับตาไปบริษัทไหนซึ่งน่าจับตามากที่สุดในช่วงนี้ครับ
ก็ต้องบอกว่าบริษัทรับเหมาก่อสร้างที่มีศักยภาพในการรับงานใหญ่ๆของรัฐเนี่ยค่อนข้างมีจำกัดนะครับ ครับอืม
โดยส่วนใหญ่แล้วถ้าดูในเรื่องของภาคการก่อสร้างเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด บริษัทนะครับ
บริษัท ห้า บริษัทเนี่ยจะอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่เน้นในเรื่องของการรับงานของทางด้านภาครัฐนะครับ
แต่ว่าอีก สองสาม แห่งที่ใหญ่ๆเนี่ยก็จะอยู่นอกตลาดครับผม นะครับ ครับ
ต้องบอกว่าบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ของประเทศไทยตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่า รายได้มากสุดนะครับ
ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมีรายได้ที่รับรู้มาจากในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยปีหนึ่งตกประมาณ ห้าหมื่น ล้าน เยอะทีเดียวนะ
อันดับสองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวชอกันช่าง นะครับ ครับ
ทางด่วนพวกนี้ก็จะมีรายได้ปีหนึ่งประมาณ สามจุดห้า หมื่นล้าน นะคร ครับ
แล้วก็อันดับสามก็จะเป็นซิโนไทย รายได้ปีหนึ่งเกือบเกือบ สองหมื่น ล้าน
แล้วก็จะมีในส่วนของตัวยูนิคนะครับ รายได้ปีหนึ่งประมาณหมื่นล้าน ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าในส่วนของบริษัทก่อสร้างเหล่านี้เนี่ย
เวลาได้งานมาเนี่ยเขาจะต้องเตรียมเครื่องมือเครื่องจักรเตรียมคน
พวกนี้จะค่อยๆปรับตัวนะครับค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆ
ก็ต้องบอกว่าคีย์หัวใจของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ย
ผมเชื่อว่าอย่างแรกเลยคือในเรื่องของการบริหารจัดการ
ค่าใช้จ่ายและต้นทุนการดำเนินงานของตัวเขาครับ นะครับ ครับ
สำคัญมากกว่าในเรื่องของการพยายามที่จะหางานเข้ามาให้มากที่สุดครับ
แม้ว่ากลุ่มนี้จะมีอานิสงฆ์มีเม็ดเงินไหลเข้ามาก็ตาม
แต่ว่าในทางกลับกันมีความเสี่ยงต้องจับตามองไหมครับในกลุ่มนี้
แน่นอนครับความเสี่ยงก็เนื่องจากว่าหุ้นบริษัทรับเหมาก่อสร้างเนี่ย
แม้ว่าปริมาณงานรายได้จะมากในหนึ่งปีนะครับ ครับ
แต่ว่าการบริหารจัดการงานใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ยากนะครับ อืม
หัวใจสำคัญก็คือคุณทำอย่างไรที่ไม่ให้ค่าใช้จ่ายของคุณเนี่ยมันโอเวอร์ไป
เราจะพบว่าการบริหารจัดการบวกต้นทุนการเงินเนี่ย
บริษัทที่เราบอกว่าใหญ่ที่สุดอิตาเลียนไทยนะครับ
ปีที่แล้วมีรายได้เข้ามา ห้าหมื่น ล้านเนี่ยแต่ปรากฏว่ามีผลประกอบการขาดทุนนะครับ ครับ
สาเหตุหลักๆเลยก็เพราะว่าอิตาเลียนไทยเนี่ยมีสัดส่วนของหนี้สูงมากนะครับ
เมื่อเทียบกับทุนเนี่ยประมาณเกือบห้าเท่า นะครับ ครับ
มีรายได้ปีหนึ่งเนี่ยตกประมาณ สามจุดห้า หมื่นล้าน นะครับ ครับ
แต่ว่าเขามีกำไรเนี่ยปีหนึ่งประมาณ สองพัน ล้าน ฮะ
เราจะพบว่าชอการช่างเนี่ยมีหนี้ที่ต่ำเมื่อเทียบกับอิตาเลียนไทยครับ
มาอันดับสามเนี่ยบริษัทซิโนไทย รายได้ปีหนึ่งประมาณเกือบเกือบ สองหมื่น ล้านนะครับ
แต่ว่าสามารถสร้างผลประกอบการกำไรได้ หนึ่งจุดห้า พันล้าน
อีกคำถามหนึ่งสั้นเลยคุณชายพรถ้าเกิดว่าเรามองในแง่แบบนี้แล้ว
ในส่วนของกลุ่มของการก่อสร้างแบบนี้ยังคงน่าสนใจในการเข้าไปลงทุนอยู่หรือไม่ครับ
ก็ต้องบอกว่าราคาของหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างในช่วง สาม ปีขึ้นมาเนี่ย อืม
ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างมากนะ ครับขึ้นไปสูงสุดเมื่อประมาณสองปีที่แล้วอืม
การปรับตัวขึ้นไปตรงนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ารับในเรื่องของมูลค่าการก่อสร้างของรัฐบาล
ในมูลค่าประมาณ สอง ล้านล้านในอนาคตไปนะครับ
ฉะนั้นเนี่ยการที่ลงทุนของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างในปัจจุบัน
เพื่อที่จะให้ได้ผลตอบแทนปีหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในอดีตเนี่ยคงยากแล้ว ครับ
ผมมองว่าการปรับตัวของราคาหุ้นของกลุ่มรับเหมาก่อสร้างตอนนี้
จะเป็นในลักษณะที่ปีหนึ่งแกว่งตัวประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ

อันนี้ก็เป็นข้อมูลในเบื้องต้นขอบคุณคุณชัยพรมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เราสกายคุยกันกับคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
ก็เป็นข้อมูลในเบื้องต้นให้คุณผู้ชมนั้นตัดสินใจว่าจะลงทุนต่อไปหรือไม่ของกลุ่มอุตสาหกรรมการก่อสร้าง
ซึ่งตอนนี้เม็ดเงินไหลเข้าไปค่อนข้างเยอะแต่ว่าก็ยังเป็นพื้นฐานของความเสี่ยงอยู่บ้าง
เพราะว่ามีการแกว่งตัวบ้างในบางช่วงของเรื่องของการลงทุนในกลุ่มของอุตสาหกรรมการก่อสร้าง